เพราะฉันคือคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ

ส้ม หยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต
สวัสดีชาวโลกมาแล้ว
เบลพิชิตชัยโพศิริครับ

ก็คือดูทีวี แล้วก็มีความบันเทิงเป็นทีวีในสมัย
ในสมัยแบบเมื่อก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับ
เราแบบลองพูดตามเสียงที่อยู่ในโฆษณา
เราเป็นเด็กที่ชอบดูโฆษณาด้วย
ไม่ได้แบบเปิดคาบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฟังแล้วก็แบบลองเลียนแบบเอ

เป็นคนที่ชอบเวลาผ่านป้ายที่ไหนอะครับ
จะได้ยินเสียงตัวเองอ่านคำคำนั้น
ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต

จนกระทั่งเราผมไปเรียนที่อักษรศาสตร์

เข้าเอกเป็นเอกละครเวทีครับ
อันนั้นเป็นช่วงที่เริ่มได้ใช้เสียงตัวเองจริงจัง
ก็คือ เสียงตัวเองในการเล่นละครในการเรียนละคร

ก็คือได้เรียนรู้เรื่องสคริปต์เรื่องบท
เรื่องเรื่องการสื่อสารตีความบท
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ได้เริ่มใช้เสียงของตัวเอง

แต่ว่าเป็นตำรวจที่ไม่ได้ออกมานอกฉากเลย
ในขณะนี้เราล้อมเราล้อมเอาไว้หมดแล้ว
ห้ามหนีไปไหนนะอะไร something ประมาณเนี้ยครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
เฮ้ยมันมันอาจจะมันเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้เสียงของผม

เราก็ต้องไปหา announcer มามาอ่านสคริปต์นี้

announcer ไม่มีเลยเรามองไปทางไหนก็ไม่มีใคร
เอ้าเราทำมาสักพักแล้วเราก็เขียนได้เราก็คิดได้

เข้าห้องอัดแล้วก็อ่านสคริปต์ตัวเอง
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เข้าไปอ่าน
แล้วก็เป็น announcer แบบแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
ในโลกนี้ announcer หรือว่าโฆษกหรือว่านักพากย์คืออะไร

อาจมันอาจจะไม่ใช่โฆษณาตัวแรกที่ที่ผมได้ได้พูดชื่อผลิตภัณฑ์
แต่มันเป็นโฆษณาที่ผมจำได้แรกๆเลยว่ามันเป็นงานที่ผมตื่นเต้นมาก
พูดไปทุกคนก็คือรู้จักตื่นเต้นมาก

นะครับเขาบอก โฆษณาถ้าให้ผมพูดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งตัวเราได้เท่านี้นะครับ
มันมีหลายเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะคิดเป็นเวอร์ชัน
รู้สึกว่าผมได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ
การอ่านครั้งนั้นคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
การคิดค่าอ่านโฆษณาหรือโฆษกครับจะขึ้นอยู่กับวินาที
งาน สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที
สิบ วินาทีเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
อันนี้เป็นเป็น rate ทั่วไปนะครับ
ก็ เริ่มต้นที่ประมาณครึ่งหมื่นอะไร แบบนี้ครับสามสิบวินาทีอ่าครับ

จะบอกว่าผมเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะเลียนแบบเสียงของคน ได้

อย่างเช่น ตอนนี้มันกำลังมีไวรัลแม่สีตาง
เพราะฉันคือคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ

คือมันก็เป็นในแบบของผม
ผมไม่เคยแบบไป เลียนแบบใครเพราะว่ามันทำเราไม่เหมือนนะครับ
มันก็จะมีคนที่มาสนุกใน TikTok อะครับ

หรือคนขอให้ผมทำเสียงน้ำไหล

คือเราต้องเป็นนักขายด้วยเสียง
แบบนี้ดีที่สุด หรือแบบนั้นดีที่สุด หรือแบบเราดีที่สุด
เราต้องฟังสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อันนี้คือสิ่งสำคัญในการเป็นอาชีพนักพากย์โฆษณาครับ
ผมอ่านใหม่ๆมันก็อาจจะหลายเทคหน่อย
Take หกสิบ take เจ็ดสิบ take อะไรอย่างเงี้ยครับ
คำว่า เจ็ดสิบ เทคอาจจะเป็นแค่คำคำเดียวนะครับ
เช่น ซื้อเลยวันนี้ วันนี้เท่านั้น
เวลาล่วงเลยมาวันนี้ครับผมก็ยังโดน take แบบ
Take ยี่สิบ take สามสิบ take อยู่อย่างเงี้ยครับ
มันไม่ได้หมายความว่าเราอ่านไม่ดีนะครับ
มันหมายความว่าการทำงานมันต้องการที่จะหาคำที่มันตรงกับ
character หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าอยากจะได้มากที่สุดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราก็ไม่ได้อ่านเป็นคำนะครับ ต้องอ่านเป็นความรู้สึก
ครับ เออ ว้าว อืม ว้าว อร่อย อร่อย ทุกเรื่องยากง่ายได้ อันนี้ก็เนี่ยครับทุกเรื่องยากง่ายได้
ประมาณสิบเทคยี่สิบเทคก็ว่ากันไป
ใส่ลงไปเลยอร่อยทุกอย่างได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
หวือหวาอาจจะดูเป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝันและอยากจะทำใช่ไหมครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพเนี้ยก็ต้องเสียสละ
อันดับแรกเลยต้องเสียสละเงินในการที่ต้องไปเรียน
เรียนเพิ่มอย่างเบลก็คือไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
ถามว่าไปเรียนร้องเพลงทำไมอยากเป็นนักร้องเหรอ
มันไม่ใช่ครับเรียนร้องเพลงมันคือ
มันจะสอนให้เราใช้เสียงได้อย่างถูกต้อง

ก็จะช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจแล้วก็
การขยายปอดของเราให้แบบมันมัน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการที่คุณอยากจะเป็นนักพากย์โฆษณาคือ
การฝึกฝนเสียงของตัวเองนะครับ
เบลจะแนะนำคือเลียนแบบไปเลย
คุณดูดูทีวีแล้วคุณก็เลียนแบบโทนในการอ่านไปก่อน

วิธีในการอ่าน วิธีในการพากย์ไปก่อน
หลังจากที่คุณฝึกฝนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ

ลองพากย์แล้วอัดเสียงตัวเองลงไปในนั้น

ฉันมีความฝันอยากจะเป็นนักพากย์โฆษณา